ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยน่าจะเรื่องใหญ่นะฮะ
ปกติได้ยินชื่อกันแบบแน่นอนทุนจีนสีเทาใช่ไหมเข้ามาเปิดบ่อน
มาทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยล่าสุดนี่เขาบอก
นี่จะเป็นอินเดียสีเทาหรืออย่างไร แล้วก็อ้างว่าติดสินบนให้เงินเจ้าหน้าที่ไทยเรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ เห็นแบบนี้ไม่ต้องบอกว่านี่คืออะไรมั้งเนี่ยนี่บ่อนนะฮะ
บ่อนการพนันนะครับทุกผู้ชมครับเปิดโรงแรมหรูสี่ดาวในพื้นที่พัทยาชลบุรี
บ่อนพนันแห่งนี้เนี่ยถูกบุกจับไปเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ ดูพรมสิเห็นไหม อืม อ่า
มีชาวอินเดียเนี่ยกำลังเล่นพนันกันอยู่ร้อยกว่าคนนะครับ
นี่ตำรวจมาจับนะฮะพลตรีกัมพลลีลาประพาพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
มากับสพเมืองชนบุรีนะครับมาบุกจับตรวจค้นเมื่อตีสองที่ผ่านมา
โรงแรมแห่งนี้อยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุง ในบ่อนเนี่ยจากการตรวจสอบตรวจค้นนะครับ
ก็จะมีโต๊ะโป๊เกอร์กับบาคาร่า บาคาร่านี่มีสี่โต๊ะ
โกเกอร์นี่มีสามโต๊ะมีไพ่สิบหกสำหรับ มีกล้องวงจรปิดอยู่แปดตัว
มีชิปแลกเงินชิปแลกเงินเนี่ยจำนวนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสองชิ้น
นะมูลค่าของชิปรวมทั้งหมดสองร้อยเก้าล้านรูปี อ่า อืม
สองร้อยเก้า ล้านรูปีกับอีก สองแสนกว่ารูปีเนี่ยคิดเป็นเงินไทยก็ แปดสิบเจ็ด ล้านสามแสนบาท
ค่ะ มีโทรศัพท์มือถือเก้าสิบสองเครื่องโน้ตบุ๊กสองเครื่อง
เครื่องนับเงินอีกหนึ่งเครื่อง มีเตาบาลากูอีกจำนวนนึง
มีสมุดเครดิตนักพนันสี่สิบกว่าเล่ม ถ้าดูจากยอดเงินหมุนเวียนในสมุดเครดิตของนักพนันเนี่ยนะ
มีเงินหมุนเวียนกว่าห้าร้อยล้านรูปีคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสองร้อยล้านบาท
นักพนันทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่ถูกคุมตัวได้
เป็นชาวอินเดียแปดสิบสี่คนนะครับผู้ชายหกสิบแปดผู้หญิงสิบหก
แล้วคุมตัวคนไทยได้อีกหกนะฮะเป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง
มีแรงงานชาวเมียนมาอีกสี่คน ตำรวจก็ให้ล่าม มาสอบถาม ค่ะ
ทำให้ทราบว่าชาวอินเดียกลุ่มนี้เข้าไทยมาเมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ
มีกำหนดจะกลับวันนี้นี่แหละนะเมื่อคืนถูกจับซะก่อนนะฮะ
ทั้งหมดบอกว่าเข้าไทยมาเนี่ยตั้งใจเพื่อมาเล่นพนันเลยนะฮะ
แล้วมั่นใจด้วยว่ามาเล่นพนันที่เมืองไทยจะไม่โดนจับ เพราะอะไรลองฟังนะครับ
ถูกชวนให้มาเมืองไทยโดยไปหลอกเขาว่า
เมืองไทยเล่นการพนันถูกกฎหมายมาได้เลยมาเล่นการพนันเลย
ต่างคนต่างมามาเจอกันที่นี่
รู้ข้อมูลในเรื่องของการเล่นการพนัน ใช่ ขนาดนี่
ล่ามชาวอินเดียยังงงว่าเขารู้จุดกันได้ยังไงเขานัดหมายกันทางไหน
ต่างคนต่างมาไม่ได้เหมาลำมานะ ค่ะ คนในหน้าติดต่อ
แล้วมีคนบอกโอ๊ยมาเลยใช่ไหม บอกมาเลยเมืองไทยการพนันถูกกฎหมาย
อันนี้อันนี้ชาวต่างชาติได้ข้อมูลมาเขาอาจจะเข้าใจอย่างนั้นก็ได้ เขาอ้างแบบนี้
ทำไมไปสอบถามให้ไปสืบค้นให้แน่นอนก่อนเนี่ยมาอากะว่ามาเล่นเลยเนี่ยนะ
แต่ท่านผู้ชมฮะมีคนไทยคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
ชื่อสิตรานันแก้วหล่ออายุสามสิบสองปีนี่ตำรวจคุมตัวได้
สิตรานันเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนจัดเล่นพนันเปิดเปิดบ่อนที่โรงแรมแห่งนี้เอง
แต่ต้องขยายผลต่อนะว่าจะมีคนมากกว่าเหนือกว่าสิบรานันหรือเปล่า

แต่ณขณะนี้สิตรานันยอมรับว่าเธอเป็นคนจัดให้เล่นพนันเอง
โดยเช่าโรงแรมเนี่ยเปิดบ่อนให้ชาวอินเดียเข้ามาเล่นเนี่ย
วันละแสนสองค่าเช่าวันละแสนสอง
สิตานันยืนยันว่าโรงแรมแห่งนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้เห็นอะไรทั้งสิ้น
เธอเช่าห้องแล้วก็แอบทำเองโหจะเปิดห้องใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะแล้วอุปกรณ์ครบมากเลยนะคะโต๊ะเต๊ะอะไรแบบ
ขนกันเข้ามาจัดเซตเป็นแบบ ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเมษาคุณเดี๋ยวมาสอน
ถ้าจะกลับวันนี้เล่นมากี่คืนอะสองสามคืนอะ อืม
แล้วเปิดห้องเหมือนห้องจัดงานเลี้ยงงานแต่งใช่
วันละแสนสองอุปกรณ์เอาเข้ามาเองเนี่ยก็มาเช่าตั้งแต่เมื่อสองวันก่อน
เพิ่งเปิดได้สองวันสองวันก็สองแสนสี่
แล้วพนักงานเขาจะไม่เข้ามาดูเลยเหรอว่าเอ๊ะ
ห้องจัดเลี้ยงยังไงเขาเขาเปิดแต่ห้องเหรอ
ห้องจัดเลี้ยงมันก็มีกล้องวงจรปิดนะจริงแล้วอะ
คือเนี่ยเธอยืนยันว่าทางโรงแรมไม่รู้เรื่องไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ส่วนนักพนันทั้งหมดอะมายังไงสิตรานันบอกว่า
เธอมีสามีเป็นคนอินเดียสามีเธอเป็นคนจัดการให้
โดยใครจะเข้ามาเล่นเนี่ยคิดค่าดำเนินการนะ
ในการพาเข้ามามาเมืองไทยทั้งหมดเนี่ยเพื่อมาเล่นพนันรอบเนี้ย

อ่าซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยชาวอินเดียที่จะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย
เป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือเข้ามาแล้วจะพาไปเที่ยว
อันนี้เพื่อไปเที่ยว อีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา
เพื่อมาเล่นพนันที่บ่อนตรงนี้เลยที่เธอเปิด
ถามว่าทำไมกล้าขนาดนี้อะ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่กลัวเลยเหรอสิตรานันบอกว่าเธอกล้าเปิด
เพราะเธอจ่ายเงินค่าสินบนให้เจ้าหน้าที่ไทยไปแล้ว

สองร้อยล้านอะเฉพาะชิปเนี่ยได้แปดสิบล้านอะ ก็แหมจะทำไม

ขนอุปกรณ์เข้าไปเซ็ตเป็นแบบบ่อนการพนัน
แบบใหญ่โตห้องจัดเลี้ยงขนาดนั้นน่ะ

เขาอาจจะบอกว่าขอปิดเช่าแล้วขอปิด
เป็นสถานที่ปิดไม่ต้องมายุ่งมาเกี่ยวอย่างนี้หรอ

เอาเป็นว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะดำเนินการต่อไปนะครับ

หนึ่งก็คือนักพนันนะที่เป็นคนต่างชาติที่เข้ามา
ต้องไปดูเรื่องการเดินทางเข้ามา

แล้วก็มีพวกคนที่เป็นคนจัดการเล่นพนัน
แจกไพ่พนักงานต่างคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่าง

เจ้าของสถานที่มีส่วนรู้เห็นหรือไม่
หรือที่ผู้ต้องหาบอกว่าจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ไทยไปแล้ว
จ่ายให้ใครจ่ายหน่วยไหนอะไรยังไง

ประเทศไทยเล่นการพนันมันผิดกฎหมาย
เอ้าคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะมี